โถขนาดนี้แล้วไปเที่ยวดอยแม่โถกันดีกว่า ดีค่ะ
ดอยแม่โถที่อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชม
ได้เห็นวิวทิวทัศน์แบบสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้

แล้วคิดดูถ้าคุณไปยืนอยู่กลางทุ่งตรงนี้ตรงเนินเนี่ยแล้วคุณไปสูดอากาศ

สบายเลยนะฮะสบายกายสบายใจสบายตา
เห็นสิ่งสวยงามแบบนี้นะครับ
นี่คือธรรมชาติของดอยแม่โถอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่
อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายเลยนะฮะ
มีทะเลหมอกเบาในยามเช้า

ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าทุ่งย่าสวรรณาของเมืองไทยนะครับ
คือทุ่งย่าแห่งนี้พิเศษกว่าที่อื่นฮะ

สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามรอบด้าน
ได้ถึงสามร้อยหกสิบองศานะครับ
และที่สำคัญนะฮะสัมผัสวิถีชาวบ้าน
คุณนี่คุณดูสิ
นี่ฮะเลี้ยงควายอยู่บนยอดดอยแห่งนี้

ไม่เคยเห็นควายมันอยู่ตามดอยตามเนินตามเขาแบบนี้

แต่ที่นี่ฮะเขาเลี้ยงควายบนดอย
แล้วก็มีที่นั่งให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
เข้าไปนั่งจิบชากาแฟใกล้ควายเหล่านี้

ข้างบนมีร้านอาหารตามสั่งอยู่เพียงหนึ่งร้าน

ทั้งเช้าทั้งค่ำจนต้องจุดเตาไฟให้ความอบอุ่นกันนะครับ

แล้วก็จุดเตาไฟเอาไว้ทำอาหารแล้วก็

ดีนะเตาถ่านแบบนี้ทำให้อาหารมีรสชาติหอม

ครับนี่ทีมข่าวของเราไปเที่ยวมาเลย

แล้วก็เก็บภาพสวยแบบนี้มาฝากคุณผู้ชม

พี่บุ๊กนี่มีควายอยู่บนดอย
พี่บุ๊คว่าไหนเขาเลี้ยงควายกันบนดอยได้ยังไง
แล้วเนี่ยเป็นภาพออกมาแบบนี้ สวยจริง

นี่แหละครับใครที่ต้องการไปเที่ยวนะ

ทั้งเรื่องของการเตรียมตัวในการเดินทาง

จะไปกางเต็นต์หรือว่าจะไปเช่าห้องพัก

ส่วนเส้นทางนะคุณต้องไปทางเส้นอำเภอฮอด

ขับต่อไปอีกสิบสี่กิโลเมตรก็จะถึงหมู่บ้านแม่โถ
ติดต่อจุดบริการรับส่งนักท่องเที่ยวหน่อยเพราะคุณเอารถคุณไปไม่ได้
ทำไมรู้ไหมคุณ เส้นทางเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เอ ทำไมคะ เหมือนทางวิบากอะ
มันเป็นเนินเป็นดอยทางแคบทางลุกลังเล็กน้อยนะฮะแล้วก็อาจจะแฉะนิดนึง
ต้องใช้รถของชาวบ้านในพื้นที่ เอ่อ ต้องเชี่ยวชาญในการขับด้วยนะคะ
ใช่ฮะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาจะจัดคิวรถไว้เลยนะครับ
รถของเขาก็โอ้โหพาเราขึ้นไปได้เพราะเขาชำนาญเส้นทาง
เพราะว่าถ้าคุณเกิดขับรถขึ้นไปเองนะคุณเลนเดียวแบบนี้แต่ต้องสวนเลนกันนะฮะ
และจะแคบลื่นมีความชันทางนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เตรียมรถกระบะโฟลวิว
ขึ้นไปเท่านั้นนะฮะหากไม่ชำนาญคุณก็เนี่ยอันตรายได้นะครับ
ดังนั้นเราไปถึงเราก็จอง คิวรถหน่อยนะฮะแล้วก็ขึ้นรถตรงนี้ไปลุยกันหน่อยนะฮะ
ลุยแบบนี้ดีสนุกนะได้บรรยากาศดีนะฮะ
เป็นอีกหนึ่งสารที่ยอดฮิตในฤดูหนาวนี้ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ถือว่าได้ไปศึกษาวิถีชีวิตด้วยนะคุณคือจริงแล้วพื้นที่ตรงนี้ในอดีตเคยเป็นพื้นที่ในการปลูกฝิ่น
และหลังจากนั้นก็มีโครงการหลวงแม่โถจัดตั้งขึ้น
แล้วก็เปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของชาวบ้านให้ดีขึ้น
ด้วยการนี้นะฮะปลูกพืชบนที่สูงแล้วก็ทีนี้สร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามจริงๆนะครับ
ส่วนใครบอกว่าโอ้โหถ้าไปตรงนี้มันอาจจะไกลไปเวลาไปเชียงใหม่นะ
ออภัยไปแม่กำปองก็ได้ฮะ
กำปองฉันไปมาปีที่แล้ว
สวยนะ แม่กำ ปองเนี่ย เป็น หมู่บ้านที่สงบแล้วก็สวยมากหนาวตลอดทั้งปีค่ะครับ
เป็นโฮมสเตย์ยอดเยี่ยมในระดับอาเซียนนะคุณ
ใช่ค่ะ นะฮะหมู่บ้านขนาดเล็กตรงนี้รูปแบบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กลางหุบเขานะครับ
ซึ่งแน่นอนหลายคนรู้จักแม่กำปองเป็นอย่างดี
แล้วก็เขาจะมีร้านกาแฟให้ชมวิวกันนะครับ
ก็สามารถที่จะไป นั่งริมระเบียงจิบกาแฟกันได้ นี่

ร้านนี้ยังไม่เคยไปวันก่อนไปไปไม่ถึงค่ะ
ขึ้นไปอีกนิดนึงร้านนี้จะอยู่สูงนิดนึง ใช่ค่ะ
ชาวบ้านที่นี่แน่นอนมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย

ขับรถขึ้นไปจอดจุดที่ชาวบ้านเขาเตรียมให้จอดไว้
อิ่มนิดนึงก็ไปร้านกาแฟ
เดินต่อชมเนี่ยฮะวิถีชีวิตของชาวชุมชนเนี่ย
แล้วเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีมีแต่
รอยยิ้มและมีแต่ความสุขนะคุณนะ
คาเฟ่ที่เขาจัดทำเก๋ก็มี

คาเฟ่ด้านด้านขวาด้านขวานี่จะเป็นมีร้านขายของด้วย

เขามีน้ำไหลผ่าน
เพราะเป็นน้ำสายเล็กเป็นคลองเล็ก

ลงมาจากเขาเนี่ยโอ้ สวยนะฮะ ใช่
เที่ยวกันได้นะครับนี่เรานำมาฝากที่เชียงใหม่เนี่ย

ก็คือที่แม่โถกับที่นี่บ้านแม่กำปอง
นะฮะ นี่ฉันไปปีที่แล้วไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกค่ะ
ประทับใจ ตอนนี้คนไปเที่ยวเชียงใหม่คนไปเที่ยวเหนือกันเยอะนะฮะ